ถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกว่ามัน
มันเป็นเรื่องที่มันทำไปแล้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้
ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไม่รับฟังเลย หนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำ
แล้วก็แบบเหมือนคนที่ที่หวังดีแฟนคลับที่หวังดีเงี้ยค่ะก็ก็คอยแนะนำ
ว่าแบบว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็รับฟัง
ก็รู้สึกว่า ตอนนี้มันมันเหมือนแบบว่ามัน มันจบแล้วหรือเปล่า
ก็คือเราแบบ move on อยากทำงานต่อเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ คือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ย
เราแบบไม่สามารถที่จะ ไป control ความคิดของเขาได้
คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดของ

คนก็ให้คนได้ความรู้สึกนุ่นหลังจากที่มันมีกระแสถาโถมเข้ามา ตรงนั้นน่ะ เออ เรา รู้สึกยัง ไงบ้างมัน เครียดหรือ อืมแล้วแบบทัวร์มาลงเรา เยอะ รู้สึกไงบ้าง ตอน
ตอนแรกหนูงงนะหนูงงว่าอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
แบบอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ยแต่
ว่าเราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกที่รู้ข่าวที่มีคนโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบ
มีคนแบบปั่นทวิตเตอร์อยู่นะอย่าตกใจนะอะไรเงี้ย
เราก็ยังแบบเออเหรอเราก็ไม่สนใจนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
เออก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ก็งง
เราคิดว่าตอนตอนแรกอะตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ย
แบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเงี้ยค่ะ
หนูก็นึกว่าแบบเฮ้ยมันคงเป็น คงเป็น

เออแบบให้ให้ให้ให้แบบ
บทนางร้าย เออ

ว่าเออ มัน
คงเป็นแบบเรื่องปกติที่แบบ
เราไม่อยากให้

เพราะว่า ท้ายที่สุด

หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบเยอะไปหมดแล้วก็มีการแบบผ่านครีม
ผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่งไป ส่วนของ
คอนเทนต์เนี่ยก็คือปกติแล้ว

ว่าคอยแบบ นู่นไปราย

หนูได้หมดหนูช่วย เวลาเรา

ขอมายัง

มันเกิดเป็นดราม่าหรือกระแสอะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้คุยค่ะ
เราไม่ได้สนิทรู้จักกันส่วนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อไม่ไม่

แต่เรายืนยันได้ว่ากับพี่นิกกี้คือ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความสัมพันธ์ก็คือเป็นในสถานะ ไม่มี

อะไรแล้วก็แล้วก็คลิปที่นุ่น

เพราะทุกคนเป็นมนุษย์มีมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติ
คือเราพอเรามองมองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไป
ก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะมัน